ในหนึ่งวัน มนุษย์เราสร้าง ขยะให้กับโลกนี้ หนึ่งกิโลกรัมครับ
เราใช้ทรัพยากรของโลกเยอะมากจริงๆครับ
เราไม่มีเวลาแล้ว คือเราต้องแข่งกัน
ก่อนที่กรุงเทพและประเทศไทยบางส่วนจะหายไปในแผนที่
ภาพเหล่านี้ไม่ใช่ภาพในหนัง
ทรัพยากรถูกใช้แล้วทิ้งอย่างไม่รู้คุณค่าจนเริ่มขาดแคลน
หนำซ้ำยังทำให้ความเหลื่อมล้ำในสังคมที่เพิ่มสูงขึ้นจากโควิด สิบเก้า
วิกฤตเหล่านี้ทั่วโลกกำลังเร่งหาทางออกร่วมกัน
ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ก็ตั้งเป้าความร่วมมือของภาครัฐและเอกชน ว่าจะลดการปล่อยมีเทน
ซึ่งเป็นหนึ่งในก๊าซเรือนกระจกที่สร้างความเสียหายมากที่สุดลง สามสิบ
ภายในปี สองพันสามสิบ และพยายามให้อุณหภูมิของโลกไม่สูงขึ้นเกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส
ซึ่งเป็นกรอบการพัฒนาอย่างยั่งยืนมาขับเคลื่อนการดำเนินธุรกิจ
ด้วยมาตรฐานระดับโลก บนพื้นฐานการลงทุนอย่างรับผิดชอบ
ต่อทั้งสิ่งแวดล้อม สังคม และผู้มีส่วนได้เสีย
นำมาต่อยอดแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่ทำมาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งมี สี่ ภารกิจสำคัญ คือ

Plus เป็นธรรม โปร่งใส
ที่ปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ใช้ชีวิต

สร้างแรงบันดาลใจให้เห็นว่าเรา

เพื่อโลกไปพร้อมกันได้

การเข้าไปซื้อของในห้างสรรพสินค้า
หรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตสักหนึ่งที่ครับ
ผมเชื่อครับว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของทุกคนครับ

เพื่อที่จะช่วยลดปริมาณขยะได้ครับ

ร้านอาหารที่กองถ่ายที่โรงเรียน

ผมจะเก็บขยะที่ผมสร้างขึ้นกลับบ้านไปแยกขยะ

ตั้งใจที่จะนำเทคโนโลยีนี้เข้ามาพัฒนาใช้
แล้วก็เทคโนโลยีนี้เนี่ยครับ

ช่วยให้เราเก็บมะพร้าวของเราเนี่ย

มันสร้างปัญหาให้กับพวกผมอย่างมาก เนื่องจากมันส่งกลิ่น
ไปยังห้องเรียนทำให้นักเรียนเนี่ยไม่มีสติในการเรียนทำให้โรงเรียนเนี่ยไม่น่าอยู่ด้วยครับพี่ส้ม พวกเรานะครับจึงได้นำเรื่องเนี้ย

ได้ร่วมแก้ไขปัญหานี้

เก้าอี้จากพลาสติกที่ได้จากถุงนมโรงเรียนนะคะ

ที่เดิมมีแค่ สิบ นาที

ชุมชนต้องเจอกับปัญหาเรื่องภัยแล้ง

ในการบริหารจัดการน้ำ จนทำให้ป่า
คนที่ทำงานข้างนอกก็เริ่มกลับมาทำงานในชุมชน
มีหลายเรื่องมากเลยนะคะที่เมืองสร้างปัญหาให้กับโลก
และเมืองสามารถเป็นคำตอบได้
เราในฐานะที่ทำให้เมืองหน้าตาเป็นแบบนี้เนี่ย
จะช่วยกันทำให้โลกไม่ไปแตะอุณหภูมิที่
คำตอบอยู่ที่พวกเราทุกคนค่ะ
เพราะเราทุกคนคือพลังสำคัญในการร่วมสร้างอนาคตที่ดีให้โลกใบนี้